คุณผู้ชมขึ้นเหนือไปเชียงใหม่ไปทานไข่เจียวปูเนื้อแน่น
จะไปกินไข่เจียวต้องไปถึงเชียงใหม่เลยเหรอ

เขาเนี่ยนะลอกเลียนแบบเรียกว่าเอาต้นฉบับร้านดังที่กรุงเทพเนี่ยมาทำเลย
หน้าตาน่าทานขนาดไหนไม่ธรรมดาแน่นอน
เนี่ยเป็นไง อ๋อใช่
ใช่นึกออกแล้วไข่เจียวปูที่แบบเนื้อปูล้นที่แบบดังในกรุงเทพ

รางวัลมิชลินเลยใช่ไหม ถูกต้องเออแต่ที่นี่นะคะอยู่ที่เชียงใหม่
ทำโดยคุณพันศักดิ์เกื้อทองมากหรือเชฟก๊อฟ เชฟก๊อฟ
เชฟก๊อฟอายุสามสิบแปดปีนะคะเขาก็กำลังสาธิตวิธีการทำไข่เจียวปูนี่แหละ
เชฟก็บอกเลยว่าได้ลองทำเมนูไข่เจียวปูม้วนเนี่ยแบบ ดี ไอ วาย คือลองทำเองดู
เขาบอกว่าจุดประสงค์ก็คืออยากจะให้คุณผู้ชมได้ลองทำอาหารเมนูดัง
คือลองทำทานเองดูบ้างนะ
โดยใช้อุปกรณ์เครื่องครัวน้อยที่สุด
พอคลิปนี้เผยแพร่ไปเท่านั้นแหละโอ้โห

เพราะอะไรรู้ไหมเวลาเราเห็นเจ๊ไฝเจ้าดังๆที่เขาทำอะ ค่ะ
ไฟเขาจะแรงกว่านี้นะ แบบว่ามันจะมีช่วงไฟแรงไฟเบา แต่เตาเตาแบบนี้โอ้โหไม่น่าเชื่อทำได้เหมือนกัน จริง ค่ะ มีเทคนิคของเขา
เป็นเตาแบบเตาแก๊สง่ายปิ๊กนิกที่บ้านทำแบบนี้นะคะเขาก็เรียกว่าทำแล้วก็ประสบความสำเร็จ
เราก็เลยให้นักข่าวเนี่ยบุกไปที่ร้านป้าติ๋มนะตั้งอยู่ที่ตำบลยางเนิ้งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
เป็นร้านของเชฟก๊อฟที่ทำงานอยู่นี่แหละเชฟก๊อฟก็เลยสาธิตให้ดูแล้วก็พาไปดูบรรยากาศของการทำเลยนะคะ
อะบอกสูตรมาเลยไข่ไก่สามฟองและกันเชียงปูแกะเกรดพรีเมียมสองขีด
อันดับแรกก็ต้องตีไข่ไก่ให้เนียนก่อนจากนั้นก็เทกันเชียงปูลงไป
แล้วก็นำลงไปทอดในกระทะร้อนให้มันขึ้นฟูแบบนี้แล้วค่อยพลิกค่อยตลบตลบตะล่อมตะล่อมให้มันเป็นก้อนๆเป็นกลม
ม้วนม้วนออกมาได้ก้อนใหญ่เนื้อปูแน่นแบบนี้
โอ้โหหิวแล้ว
ใช่ไหมลองดูไหมคุณผู้ชมลองทำทานเองดูถ้าทำไม่ไหวคุณไปซื้อเขาทานเถอะ

ขายจานละ สี่ร้อยแปดสิบบาท ถามว่าทำไมมันแพงขนาดนั้นคุณคะเขาก็ต้องมีเทคนิคมีเคล็ดลับ ครับ
ที่สำคัญวัตถุ เนื้อปู เนื้อปู เขาบอกว่าเป็นเกรดพรีเมียมเนาะ
แต่คุณคะถ้าใครดูรายการตลอดข่าวแล้วไปบอกทางร้านนะคุณจะได้รับโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะ

นี้ละกันค่ะเพียงแค่ไปที่ร้านและบอกว่ารู้จักร้านนี้จากรายการตลอดข่าว
เมื่อสั่งเมนูไข่เจียวปูม้วนแถมเกาเหลาหมูหรือเนื้อฟรีหนึ่งชาม
อ๋อจะเป็นเกาเหลาหมูหรือเกาเหลาเนื้อก็ได้อันนี้เป็นแบบกุ้งบ้าง
ใช่เลือกได้เลยตามอัธยาศัยและโปรนี้นะคะให้ตั้งแต่วันที่หกจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคม
โปรโมชั่นยาวตลอดทั้งเดือนนะจ๊ะ ได้หนึ่งแถมหนึ่งคิดดูคุ้มขนาดไหน
ลองไปดูนะคะร้านป้าติ๋มที่จังหวัดเชียงใหม่หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วค่ะ

หิวไข่เจียวเลยต้องไปถึงเชียงใหม่ไหมเนี่ยคุณค่ะ